ช่วงนี้มาดูเรื่องราวของพลทหารเข้มกันหน่อย
ถ้าคุณผู้ชมจำได้พลทหารเข้ม

ทำร้ายร่างกายจนสาหัสเลย

แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
พ่อแม่ไปรับศพเมื่อวันศุกร์
เพื่อไปที่บ้านเกิดที่บุรีรำ

กับทั้งสามคนที่ทำลูกเขาด้วยครับ

จะได้ไม่มีอะไรติดใจติดค้างกันอีกนะคะ

พร้อมด้วยนางรุ่งฤดีศรีหะวง
พ่อและแม่ของพลทหารคชาหรือว่าพลทหารเข้มอายุยี่สิบสองปี
เป็นทหารเกณฑ์ของค่ายมณฑนทหารบกที่สิบสามจังหวัดลบบุรี
ถูกพลทหารรุ่นพี่สามนายซ้อมจนอาการสาหัส
ตอนแรกไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอานันทมหิดล
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันศุกร์ที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมา
พ่อแม่เดินทางมารับร่างไร้วิญญาณของลูกชาย
หลังจากที่แพทย์สถาบันนิติเวชวิทยามโรงพยาบาลตำรวจ
ทำการชนสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
โดยพ่อกับแม่มีการนำเครื่องแบบทหารมาให้กับลูก
ได้เปลี่ยนสวมใส่เป็นครั้งสุดท้าย
โดยก่อนที่เข้ารับศพคุณผู้ชมฮะ
คุณพ่อเองก็มีการจุดทูบจุดเทียน
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากนั้นก็ไปรับร่าง
แล้วก็เอามือลูบบริเวณศีรษะของลูกนะฮะ
แล้วก็บอกกับลูกสั้นบอกว่า
กลับบ้านนะลูกกลับบ้านด้วยกัน

ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเข้มแข็งมาก

เพราะไม่อยากให้วิญญาณของลูกไม่สบายใจ
พ่อแม่ของพลทหารเข้มบอกว่า
ไม่คิดติดใจเรื่องของสาเหตุการตายของลูกแล้วล่ะ
แต่ว่าอยากจะให้ลูกไปสบายมากกว่า
ไม่ต้องห่วงหรือว่ากังวลอีกแล้ว
พ่อแม่จะเข้มแข็งจะไม่ร้องไห้
และจะส่งลูกสู่สุขติด้วยรอยยิ้ม
พ่อแม่ต้องกลั้นไม่ให้ร้องไห้
แม้ลึกเนี่ยเสียใจแทบใจสลายแทบขาดใจ
เพราะคิดว่าถ้าเกิดร้องไห้ลูกชายต้องรับรู้

เพราะไม่อยากเห็นพ่อแม่ร้องไห้เสียใจแน่นอน

อยากให้รุ่นพี่ทั้งสามคนเนี่ยพร้อมครอบครัวกับญาติเนี่ย
ถ้ามีโอกาสนะเดินทางไปไหว้ศพไปงานศพพลทหารเข้มหน่อย
ขอเข้ามาหน่อยเพราะตอนนี้ครอบครัวโอโหสิกรรมให้หมดแล้ว
ส่วนโทษของรุ่นพี่สามคน
ก็มีคนถามว่าอยากให้ถึงประหารหรือเปล่า

เขาบอกว่าไม่อยากให้ถึงขั้นนั้นหรอก
เพราะทั้งสามคนเขาก็มีครอบครัวต้องดูแลเหมือนกัน
ทั้งสามคนครอบครัวเขาคงลำบากเหมือนกัน
ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนการเยียวยาดูแลครอบครัวนั้น
กองทัพรวมทั้งผู้บังคับบัญชา

แล้วเชื่อว่ากองทัพจะไม่ทอดทิ้งครอบครัวเอง

กรณีนี้เป็นเหตุการณ์สุดท้าย
ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในรั้วทหาร
หรือว่ากับพลทหารคนอื่นอีก
ไปฟังเสียงของพ่อของพลทหารเข้มครับ

ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นกังวล

ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็รักลูกมาก
ท่านก็ดูแลลูกตลอด
ไม่ได้ปล่อยปะละเลยหรือไม่ได้ทอดทิ้ง
เพราะฉะนั้นลูกไปก็ยังมีกังวล
ขอให้ไปดีมีความสุขครับ
ไม่อยากให้ พี่น้องทหาร

ไม่อยากให้ทำแบบให้มันเกิดอย่างนี้อีก
กับน้องหรือว่ากับพี่อย่างนี้
ก็อยากให้มันเป็นเคสสุดท้าย
เพราะว่ามันจะได้ จบแบบ
ไม่ต้องมีเรื่องแบบไอ้นี่จิตใจพ่อแม่เนอะ

แต่มันก็อยากให้เขามางานศพลูกสักวันหนึ่ง
ครั้งเดียวหรือว่ามาวันไหนก็ได้
พ่อแม่ก็รับได้นะจ๊ะ
ก็อยากฝากถ้าเผื่อเขาดูข่าวดูอะไร
ก็ อยากให้เขามาสักวันหนึ่งหรืออะไรมา มาพูดกับเรา
นี่ฮะก็ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เข้มแข็งมากนะครับ

ระบุว่าสาเหตุการตายเนี่ยคือสมองตาย
ร่วมกับปอดติดเชื้อซึ่งแพทย์ก็จะส่ง
เรื่องของผลการชนสูตรให้กับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่วัดเวลุวนารามหรือว่าวัดหนองบัวลี
ในตำบลไทยสามัคคีอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำนะคะ
ซึ่งจุดนี้ค่ะเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของพลทหารเข้ม
มีญาติมีพี่น้องมีทหารรวมถึงชาวบ้าน
ที่ร่วมหมู่บ้านเดียวกันมาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก
ภรรยาของพลทหารเข้มหรือว่านางสาววันนิสาบุญตา

เปิดเผยว่าก่อนพลทหารเข้มจะเสียชีวิตมีลางบอกเหตุเหมือนกันในคืนสุดท้าย

แต่วันนั้นวันสุดท้ายฝันว่าพลทหารเข้มมาหยอกด้วยมาเล่นด้วย
แต่ไม่ได้พูดคุยอะไรกันนะคะ
ทีนี้มีคนแก่สามคนมาบอกว่าไปได้แล้วเดี๋ยวไม่ทัน

จากนั้นก็ตื่นขึ้นมาประมาณตีห้าพยาบาลมาปลุก
และบอกว่าพลทหารเข้มตอนนั้นชีพจรอ่อนแล้ว
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
เหมือนเขามาตามให้ไปแล้วนะ
ค่ะ สำหรับงานศพของพลทหารเข้ม นะฮะ
ทางกองทัพบกได้จัดกำลังทหารนะคะจากจังหวัดลบบุรี
ค่ายเดียวกับพลทหารเข้มมาช่วยภายในงานจนกว่าจะเสร็จสิ้นพิธี
โดยจะมีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพค่ะตั้งแต่คืนนี้
ไปจนถึงศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน
และกำหนดพิธีชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ค่ะ

สองขวบคือตอนศพของพ่อมา
ด้วยความไร้เดียงสาคุณผู้ชมไม่รู้ว่าคุณพ่อเสียชีวิต
วิ่งเข้าไปจะไปกอดศพ

คือด้วยความที่ไม่รู้ว่าพ่อเสียชีวิต
เป็นภาพที่คนเห็นแล้วแบบโอ้โหเสียใจหดหูมาก
มันโศกเศร้ามากที่ลูกแบบไม่รู้เลยว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นการตอกย้ำว่า
คือหลายคนเขากังวลว่าถ้าเกิดลูกเป็นทหารเกณฑ์แล้ว

เอาล่ะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของ
พลฐานเข้มหรือว่าพลฐานคชาพัชะอีกครั้งหนึ่งนะคะ